ว่าเมื่อวานนะครับเป็นข่าวที่ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกัน
สำหรับวงการฟุตบอลไทยเกี่ยวกับเรื่องของที่เมืองทองยูเนเต็ดนะ
เสนอเงินห้าสิบห้าล้านบาทเป็นสถิติการย้ายตัว
ในประเทศไทยของนักเตะไทยให้กับเอกณิตปัญญานะครับ
มิดฟิลตัวลุกทีมชาติไทยในวัยยี่สิบปี

บุ๊กก็จะกลายเป็นนักเตะที่มีมูลค่าการย้ายทีมสูงที่สุดในไทยลีก

ที่เคยย้ายจากเมืองทองไปอยู่กับเชียงรายในปี สองพัน
ด้วยค่าตัว ห้าสิบจุดแปดสอง ล้านบาทนะครับ
อ้างอิงจากเว็บทานเฟอร์มาร์เก็ตนะครับ
ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือของวงการฟุตบอล
อย่างไรก็ตามครับคุณมิติติยภัยรัฐ

โดยบิ๊กฮันก็บอกนะครับว่าหลังจากที่
คุณรณฤทธซื้อวาจาผู้อำนวยการสโมสรของเมืองทอง
โทรศัพท์มาถามนะครับบอกว่าพร้อมจะปล่อยเอกนิตนะครับ

มีโอกาสเป็นไปได้ไหมเจ้าตัวก็ตอบทันที
ว่าจะปล่อยให้กับทีมจากต่างประเทศเท่านั้น
นอกจากนี้ครับการที่สโมสรจะปล่อยตัวหลัก

ศรัทธาในการทำงานของสโมสรรวมถึงตัวเขาด้วย
อีกทั้งอยากพัฒนาผู้เล่นอย่างเป็นขั้นเป็นตอน
การปล่อยตัวระหว่างซีซั่นคงไม่เป็นผลดี
แล้วก็ที่ผ่านมามีหลายทีมในต่างแดนให้ความสนใจด้วยครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ เรา คิดว่าในส่วนของเอกนิษฐ์เนี่ยคงไม่ได้มี โอกาสได้ย้ายไปอยู่ในในทีมในไทยลีกนะครับ
ถ้า เขาต้องย้ายหรือเขาต้องการพัฒนา ศักยภาพเนี่ยผมคิดว่าก็ต้องไปต่างประเทศเท่านั้น
เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ในผลงานของทีมชาตินะครับในผลงานของตัวเขาเองในลีกเนี่ย
หลังจากสถานการณ์โควิดนั้นดีขึ้นจนรัฐบาลนั้นมีการผ่อนปลนระยะที่สาม
มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรก็บอกนะครับว่าสิงห์เจ้าท่ายังให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัย
มีการตรวจคัดกรองนักเตะแล้วก็ทีมงานทุกคนก่อนเข้าสนามแบ่งกลุ่มซ้อมเพื่อลดการสัมผัสใกล้ชิด
งดให้แฟนบอลเข้าชมเพื่อลดการรวมตัวกันตามมาตรการ
พร้อมชื่นชมนักเตะที่ยังรักษาสภาพร่างกายในช่วงที่ซ้อมที่บ้านด้วยตัวเองอยู่ก่อนจะกลับมารวมตัวกันทุกคนก็มีความกระตือรือร้น
การท่าเรือก็จะกลับมาเตะไทยลีกนัดที่ห้าเปิดบ้านเจอกับโปลิศเทโรในวันที่สิบสองหรือว่าสิบสามกันยายนครับ
นี่ก็เป็น บี เอ็น เค เลยครับแบบนี้เลย สิโรจน์ฉัตรทองครับ
แล้วก็มีพีรพงศ์พิชิตโชติรัฐรวมถึงชาววัดวีรชาตินะครับ
ก็เป็นสีสันนะครับที่สโมสรทำเนี่ยล้ออิงตามกระแสนะครับ